ของเข็มแล้วใครไม่กลัวเข็มจะไม่เข้าใจความรู้สึกแบบนี้เลย
แม้จะเป็นทหารเป็นผู้ชายอกสามศอกก็ตาม

เหมือนผู้ชายคนนี้ทหารเขากลัวเข็ม

ภาพเลยเป็นแบบนี้ครับ ค่ะ

พอครับ กูว่าเฮ็ดอิหยังอยู่ พร้อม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

เฉลยว่ามันคือการแสดงไม่ได้กลัวอะไรหรอกไปฟังเขาที่มันมันใช่หรือเปล่า เออจริงเปล่า วันที่เจาะเลือดทำไมถึงร้อง
มันเป็นแค่ acting ครับ เป็นการแสดงทั้งหมดครับ เป็นการแสดง

แต่คนกลัวก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละ

แล้วช่วงนี้จะต้องโดนทุกคนนะคะ